คุณผู้ชมค่ะมากันที่อีกหนึ่งครอบครัวนะคะครอบครัวของพี่ธัญญาธัญเรศกับพี่เป๊กสัญชัยครอบครัวนี้เนี่ยเขาประคองชีวิตคู่มาอย่างยาวนานถึง สิบสี่ สิบห้า ปีกันเลยนะคุณผู้ชมนะ
ใช่โอกาสนี้ค่ะพี่เป๊กสามีก็เลยขอเอาใจพรรยาสักหน่อยด้วยการลงภาพคู่อวดความหวานซะเลยค่ะอืมภาพคู่นี้ก็ต้องบอกเลยนะว่าเป็นบรรยากาศสุดโรแมนติกบนดาดฟ้าตึกสูงวิวเนี่ยสวยสุดเลยนะคะพร้อมกับเขียนแฮชแท็กว่าคบรอบแต่งงานสิบสี่ปีเอาซะหน่อยเออฮะพี่เป๊กว่างี้น่ะค่ะแฟนคลับก็เข้ามาค
เรื่องพีคพีคขึ้นคือไม่รู้ว่าจะขำหรือว่าจะเอ็นดูพี่เป๊กดีนะคะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ต่อใต้ภาพบอกว่าพรรยาลายมาด่าบอกสิบห้าปีไม่ใช่สิบสี่เออนั่นแหละยังไงดีล่ะพี่เป๊กค่ะซึ่งเป็นแฟนก็เข้ามาแซวนะว่าเอ๊ะจำผิดคนหรือเปล่าเฮ้ยแซวแบบนี้นี่เป็นเรื่องได้น่ะอันนี้
พลาดบ้างให้พี่ ธัญญาอย่าน้อยใจไปเลยเออเขาก็อาจจะเป็นการหยอกล้อกันเฉยๆนะคะเพราะรู้กันดีอยู่แล้วว่าพี่ธัญญาเนี่ย เขาเป็นภรรยายืนหนึ่งที่ส ตรองสุดๆนะคะ อืมค่ะ อืมอ่าคุณผู้ชมค่ะ